ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสารพัดข่าวถาโถมพี่หนุ่มสอนรามซะเหลือเกินนะคะ
และวันนี้วันที่สองเมษายนครบกำหนดที่พี่หนุ่มเนี่ยเขาบอกเอาไว้นะคะว่าจะเอาเงินจำนวนเก้าแสนบาท
ไปคืนให้กับคู่กรณีที่มีการซื้อขายหน้ากากอนามัยกันนะคะคุณผู้ชม
จะได้เรื่องเนี่ยจะให้เรื่องเนี่ยมันจบไปสักทีนึงเพราะพี่หนุ่มก็ไม่อยากจะเสื่อมเสียชื่อเสียงไปมากกว่านี้
แต่ที่มีข่าวลือมาพร้อมกันก็คือเรื่องหย่าค่ะแม้พี่หนุ่มกับภรรยาจะยังไม่ได้เคลียร์ข่าวลือนี้กับสื่อ
แต่ที่น่าจะเป็นการสยบข่าวหย่าร้างนี้ไปได้เนี่ยก็คือเมื่อวานนี้พี่หนุ่มเขาไลฟ์สดผ่าน
วีจีลูกสาวสุดน่ารักร่วมเฟรมด้วยแล้วก็มาแล้วที่มีก็คือคุณติ๊กบิ๊กบาเทอร์ภรรยาของเขาก็มา
ด้วยนะคะพี่หนุ่มเนี่ยยังเสียงหวานเรียกภรรยาว่าแม่จ๋าแม่จ๋าอยู่เลยที่สำคัญอวดความหวานด้วยการ
เป็นหลัก ถ้าวีจิพร้อมไลฟ์เราก็จะไลฟ์นะครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามานะครับแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
หรืออย่างไร เธอทิ้งกันไปอย่างนี้
ไลฟ์ที่อารมณ์ดีต่างจากเมื่อวานนะเมื่อวานไลฟ์นี้อารมณ์ค่อนข้างขึ้นเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพี่หนุ่มจะหอบเอาเงินเก้าแสนเนี่ยไปคืนให้กับคู่กรณีที่สนหัวหมากตามแชทไลน์หลุดที่ออกมานะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ
ถ้าเกิดว่ามีการคืนเงินกันเสร็จอย่างที่คู่กรณี
เขาบอกไปว่าเขาไม่ติดใจเอาความใดทั้งสิ้น
อยากได้แค่เงินคืนเท่านั้นนะคะ